อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมีหญิงสาวในจังหวัดอำนาจริงเขาไปโพสต์คลิป
คลิปหนึ่งมีวัยรุ่นไปก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันในงานบุญในหมู่บ้าน

ทำร้ายทั้งคนแก่ทำร้ายทั้งผู้หญิง

เขามีหัวโจกในภาพเนี่ยหัวโจกเป็นคนอ้วนสวมเสื้อแขนยาวสีเทาแล้วก็ย้อมผมสีทอง

เห็นไหมในภาพเนี่ยมีทั้งผู้หญิงมีทั้งคนแก่
ต่อยผู้หญิงได้อย่างไม่สะทกโอ๊ยใครหยิบไม้ยาวมาขนาดนั้นคะ
แล้วได้ยินได้ยินเสียงไหมจับมันจับมันคือหัวโจกคนนั้นเนี่ย
คนตัวท้วมเนี่ยนะฮะย้อมผมทองเนี่ยเสื้อแขนยาวสีเทาเนี่ยเป็นหัวโจก
เอาวัยรุ่นมายกพวกตีกัน
งานบุญแท้นะครับเนี่ยต้องเรียกว่าตีกันแบบเละไม่สนใจผู้หญิงไม่สนใจคนแก่
ไม่สนใจเสียงคนตะโกนห้ามในคลิปนะฮะแล้วก็ให้จับคนที่ก่อเหตุ
คือมีการวิ่งกระโดดถีบชายสูงอายุที่สวมหมวกสีเหลืองด้วยครับ
เนี่ยฮะดูสิผู้หญิงน่ะก็โดนเนี่ยเนี่ยโดนต่อยด้วยอะ

จากนั้นเหตุการณ์มันก็ชุนละมุนวุ่นวายกลุ่มวัยรุ่นเตะต่อยกัน
ขวางเตะหมดผู้หญิงคนแก่เตะหมด
หญิงสาวที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหนองมะแซวครับ

กลุ่มวัยรุ่นมาจากบ้านหนองหินอยู่ในอำเภอเดียวกัน
วัยรุ่นกลุ่มนี้ชอบไปหาเรื่องทุกงาน

เรื่องจริงเนี่ยไม่ใช่ชายเสื้อขาววิ่งมากระโดดถีบคนแก่

แต่เป็นชายร่างอ้วนสวมเสื้อแขนยาวสีเทาผมทอง
เป็นคนเอาขวดตีหัวผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
เป็นคนเอาหัวตีขวดผู้ใหญ่ในงานที่ออกไปขอให้วัยรุ่นกลุ่มนี้กลับออกไป

โมโหไม่ให้เข้าใช่ไหมตีซะเลย นะครับ
จากนี้ชายร่างอ้วนที่บอกที่สวมเสื้อแขนยาวสีเทาย้อมผมทองเนี่ย
ยังเอาก้อนหินขนาดใหญ่ที่วางอยู่เนี่ยไปทุบหัวคนแก่เสื้อน้ำเงิน ด้วยนะครับ โอ้โห
วัยรุ่นกลุ่มนี้หาเรื่องทุกงานเหมือนตั้งใจไปพังงาน
แล้วก็ใช้วัตถุที่เสียงดังคล้ายปืนหรือระเบิดไปปลาด้วย
เขาเรียกว่าระเบิดปิงปองไปเจอทีหลัง
ปปลาใส่ชาวบ้านด้วยอะครับ

วัยรุ่นจากบ้านหนองหินเนี่ยเขาไปโพสต์ไปเม้นต่อทำนองอาฆาตแค้น
บุญบ้างไฟเจอกันนะคะ
คนที่โพสต์ก็โพสต์เกินไปช่วยให้เป็นกลางหน่อยอะไรอย่างนี้
คือเหมือนไปขู่เขาทำนองว่าอาฆาตแค้น
เดี๋ยวคมขู่ต่อว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนในบ้านหนองมหาดที่นำคลิปนี้ไปโพสต์ด้วยนะ
คือเหมือนเขาบอกว่าก็คราวที่แล้วคนจากหมู่บ้านนี้ที่โพสต์คลิปเนี่ย
ก็ไปทำร้ายแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้เหมือนกัน
ไปทั้งมีดไปทั้งดาบไปทั้งปืนปางตายเลย
ก็ไม่แปลกที่เขาจะมาเอาคืน
การเอาคืนมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาขนาดนั้นเลยเหรอคะ?

อย่าปล่อยให้มันผ่านไปและอย่าปล่อยให้เขาไปทำแบบนี้ทุกงานนะ
ก่อนที่จะมีคนตายเห็นไหมผู้หญิงคนแก่ก็โดนเนี่ยเต็มไปหมดเลย

เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นศึกระหว่างหมู่บ้านไปแล้ว
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมีงานอีกก็ยกพวกตีกันอีกนะครับ

คุณผู้ชมไอ้เรื่องของการเอาคืนหรือว่าคำว่าเอาคืนเนี่ยนะ
มันได้ความสะใจอยู่แป๊บเดียวนะ
เดียวจริงนะแล้วหลังจากนั้นผลกระทบที่ตามมาเนี่ย

ไม่น่าเลยรู้แบบนี้ไม่ทำดีกว่า